ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธออุ้มลูกน้อยวัยสิบสองวันมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะครับ
แล้วก็ส่งเรื่องไปขอความช่วยเหลือกับคุณกันจอมพลังด้วย ค่ะ
บอกว่าเธอถูกแฟนนุ่มนะที่ตอนนี้กำลังเป็นนักร้องดังมีผลงานเพลงชื่อดังนะฮะ
ทอดทิ้งเธอแล้วก็ลูกน้อยของเธอไม่ยอมเซ็นรับรองบุตร
แถมเธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายด้วยอะค่ะ เราได้คุยทั้งสองฝั่งแล้วนะฮะ
เนี่ยเพลงนี้ดังจริงนะโดยเฉพาะในติ๊กต๊อกนะครับ
แนทราเชนชวนน้องล่องใต้ เชื่อว่าท่านผู้ชมเคยได้ยินแน่ๆ
นี่นะฮะ
หรือว่าราเชนแหวนเพชรวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ศิลปินเพลงเจ้าของบทเพลงชวนน้องล่องใต้กำลังดังเลยล่ะนะฮะ
ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือหญิงสาวคนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีนะครับ
ชื่อกมลทิพย์ยงเยื้องคง นี่เธอร้องไห้นะครับ
ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน บอกว่าเธอกับแนทราเชนเนี่ย
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับตอนนี้เพิ่งเกิดมาเพิ่งคลอดเลยอายุเพิ่งสิบสองวัน
แต่ว่าแน็ตราเชนเนี่ยเขาทิ้งเธอไปไม่ยอมรับผิดชอบลูกน้อยคนนี้
นี่นะฮะคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเธอนะครับ
ก็คือคุณกมลทิพย์นะครับ บ้านอยู่ที่ตำบลนาบอนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เธอบอกว่าเธอคบหากับแนทราเชนมาได้ปีกว่านะครับจนกระทั่งมีลูกด้วยกันหนึ่งคนนี่แหละ
คลอดได้สิบสองวันตอนช่วงแรกที่คบกันตั้งแต่แน็ตเนี่ยยังไม่ดัง
ยังไม่มีค่ายเพลงเนี่ยมาชวนเข้าสังกัดมาร้องเพลงนะครับ
ตอนนั้นแน็ตเนี่ยมีรายได้จากการร้องเพลงแค่วันละห้าร้อยบาท
พอมาคบหาอยู่กินด้วยกันเธอก็ตั้งท้องได้สองเดือนนะ
พอตั้งท้องได้สองเดือนมีค่ายเพลงมาชวนแน็ตไปออกเพลง
นี่ฮะแล้วก็มีเพลงออกมามีซิงเกิลออกมาจนดังอะชวนน้องล่องใต้
ทีนี้พอเพลงเริ่มดังเริ่มมีชื่อเสียงแน็ตก็ต้องไปเล่นคอนเสิร์ตนะ
เดินสายทัวร์คอนเสิร์ต เธออ้างว่าตอนนี้เธอจับได้แล้ว
แน็ตเนี่ยมีผู้หญิงอื่นมีผู้หญิงแอบไปหาทุกครั้ง
แต่ละครั้งก็เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยไปเจอข้อความในมือถือ
มีการคุยมีการนัดแนะให้ไปเจอกันที่โรงแรมก็มี
เธอบอกเธอจับได้นับครั้งไม่ถ้วนแล้วก็ทะเลาะกันเรื่อยมา
ทีนี้เธออ้างว่าอย่างนี้ด้วยนะเธอบอกว่าแน็ตเนี่ยเวลาเมาเนี่ย
ชอบใช้กำลังทำร้ายเธอด้วยทั้งทั้งที่ตอนนั้นเธอก็ตั้งท้องอยู่
เคยผลักเธอออกจากรถ อันนี้ก็มี บีบหน้าเธอก็มี ค่ะ
เธอก็พยายามอดทนมาตลอดให้อภัยมาตลอด
คิดว่าถ้าเกิดลูกคลอดออกมาเนี่ยเดี๋ยวเขาเห็นหน้าลูก
เขาน่าจะเปลี่ยนตัวเองได้ พอลูกคลอดออกมานี่เพิ่งอายุได้สิบสองวัน
เธอบอกมันไม่เป็นอย่างที่คิดนะฮะเพราะกลายเป็นว่าแน็ตเนี่ย
ตีตัวออกห่างไปในช่วงสองเดือนก่อนจะคลอดลูกชาย
แม้กระทั่งวันคลอดลูกแน็ตก็ไม่อยู่เธอต้องขี่มอเตอร์ไซค
คลอดลูกที่โรงพยาบาลเอง
แล้วแน็ตก็มาเยี่ยมให้เงินเอาไว้หนึ่งหมื่นบาท
แต่ไม่ยอมเซ็นรับรองบุตร นี่ซึ่งเธอบอกว่ามันสำคัญมาก ค่ะ
เรื่องการเซ็นรับรองบุตรจะไม่ดูแลเธอไม่รับ
ผิดชอบเธอไม่อยู่กับเธอแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ต้องเซ็นรับรองบุตร
คือทางคุณกมลทิพย์เนี่ยเธออ้างว่าเธอก็เลยบอกกับแน็ตไปว่าอย่าง
นี้นะฮะถ้าจะเลิกกันนะแยกกันเธอขอหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ค่าเสียหายค่า
เยียวยาค่าชดใช้อะไรต่างนานา แล้วขอค่าเลี้ยงดูลูกชายที่
เพิ่งเกิดมาได้สิบสองวันเนี่ยอีกเดือนละหนึ่งหมื่นบาท เพราะช่วงนี้เธอไม่
มีงานทำเธอยังไม่ได้ทำงานแต่ว่าฝ่ายชายไม่ยอมนะอ้างว่าไม่
มีเงินเธอบอกจะไม่มีเงินได้ยังไงเมื่อก่อนตอนอยู่ด้วยกัน
ตอนยังไม่ดังเนี่ยไปร้องเพลงได้แค่คืนละห้าร้อยตอนนี้ดังแล้ว
เนี่ยเธอบอกแน็ตเนี่ยไปร้องเพลงได้คืนละห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาทแล้ว
ขอให้ลูกเดือนละหนึ่งหมื่นบาทจะไม่มีเงินได้ยังไงนี่เล่าไป
เล่ามาเธอก็ร้องไห้แล้วบอกว่าตอนคบกันแรกเนี่ยยังดีอยู่
เลยพอดังแล้วลืมตัวหรือยังไงทำไมถึงลืมคนที่เคยลำบากมา
ด้วยกันเลยอยากมาร้องขอความเป็นธรรมเรียกร้องสิทธิ
ให้กับลูกชายที่เพิ่งเกิดมาได้สิบสองวัน
หนูไม่ได้ต้องการให้เขากลับมาแล้วค่ะตอนเนี้ยหนูที่หนูออก
มาวันนี้ก็คือหนูอยากให้เขามาเซ็นรับรองบุตรแล้ว
ก็มา มารับผิดชอบ
แล้วก็รับผิดชอบหนูระหว่างหนูที่
ระหว่างที่หนูยังไม่ได้มีงานทำนะคะ

แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะแบบนี้
เพราะว่าหนูมีลูกกับเขาไง

เขาก็เป็นคนของประชาชนด้วย

เด็กเพราะว่าเด็กก็ชอบเพลงของเขามากเหมือนกัน

เดี๋ยวท่านรอฟังทางฝ่ายชายนะครับ
แต่ว่าทางฝ่ายหญิงเนี่ยทางคุณกมลทิพย์บอกว่าตอนนี้
เธอได้หาทนายความมาแล้ว
เพื่อให้ช่วยดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์ต่างของลูกชาย

ตอนนี้ก็ยังเมินเฉยอยู่
เธอเลยจำเป็นต้องออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ผ่านสื่อมวลชนผ่านสังคม
รับผิดชอบกับลูกที่เกิดมาด้วย
ท่านผู้ชมครับลองฟังทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับวันนี้เราเจอนะฮะ
แท็ตราเชนเจ้าของเพลงดังชวนน้องล่องใต้ นี่หนุ่มแน็ตนะฮะ
แท็ตเขาบอกผมขอชี้แจงหน่อย นะที่ทางฝั่งของภรรยาเนี่ยก็คือกมลทิพย์
ออกมาร้องเรียนออกมาเรียกร้องผ่านสื่อเนี่ยมันไม่เป็นความจริง
ที่ผ่านมาขอยืนยันว่ารับผิดชอบดูแลลูกมาตลอดตั้งแต่อยู่ในท้องเลยดูแลทุกอย่าง
คลอดก็ไม่ใช่ว่าไม่ไปนะไปนะไปจัดการเรื่องเอกสารแจ้งเกิดของลูกด้วยตัวเองด้วยซ้ำ
เพียงแต่ไม่ได้พาภรรยาไปโรงพยาบาลเท่านั้นเองเพราะติดงานคอนเสิร์ต
เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องความไม่เข้าใจกับภรรยาจริงแต่ไม่ขอลงรายละเอียด
แต่ยืนยันว่าเขาไม่เคยทำร้ายฝ่ายหญิง ถ้าจะมีการทะเลาะกันเขาก็ใช้แค่คำพูดเท่านั้น
ไม่เคยลงมือทำร้ายร่างกาย เรื่องค่าเลี้ยงดูลูกเขาบอกเขาขอชี้แจงอย่างนี้ฮะ
ฝ่ายหญิงบอกขอแสนห้าแล้วก็เดือนละหมื่นใช่ไหม แนทบอกไม่ใช่เลยก่อนหน้านี้เนี่ยคือตกลงกันไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ทางฝั่งของภรรยาเนี่ยขอเงินสดหนึ่งแสน แล้วลูกเนี่ยแน็ตบอกผมขอเอามาเลี้ยงเอง
ตกลงว่าจะให้ลูกเนี่ยให้ให้ลูกผมมาเลี้ยงผมก็ยอมรับข้อเสนอนี้นะเพราะผมอยากดูแลลูก
แต่ไปมาตอนหลังฝั่งภรรยาเนี่ยมาเปลี่ยนข้อเสนอ
เปลี่ยนเป็นขอเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทและลูกจะเอาไว้เลี้ยงเองไม่ให้ผมแล้ว
โดยให้ผมเนี่ยจ่ายเงินค่ารับผิดชอบเลี้ยงดูลูกเดือนละหนึ่งหมื่นบาท
จนกว่าลูกจะอายุครบยี่สิบปีซึ่งแน็ตบอกว่าผมปฏิเสธไป
เพราะมองว่าเงินค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมันอาจไม่ถึงลูกร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำเองหมด แล้วเรื่องมันเป็นยังไงถึงได้ ครับผม
เหมือนที่เขาว่าเหมือนผมไม่รับผิดชอบอะไรลูกก็ผมรับผิดชอบครับเหมือนวันที่เกิดอะไรผมก็ไปไปครับไป วันที่คลอดเนี่ยนะ
ใช่ครับผมอยากให้ผลประโยชน์มันอยู่ที่ลูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมรับผิดชอบหมดเรื่องลูกครับ
คือไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหม ไม่ครับ เหมือนลูก วันนี้ ผมก็อยากเอาลูกมาเลี้ยงในวันนี้เลยก็ได้ ผมแบบ อยากเอาลูกมาเลี้ยงมากกว่านี้ครับ
เดือนสองสามหมื่นก็ให้ได้ เฉพาะลูกนะแต่ลูกต้องอยู่กับเราใช่ไหม ใช่ครับ
อยู่กับเราอยู่กับเราครับเหมือนถ้าเหมือนแม่เขามาอะไรก็ได้ครับ ได้ไม่ปิด ไม่ปิดกั้นอะไรครับ ได้นะ ไม่มี
คือ พอแน็ตเขาบอกมาอย่างนี้เท่ากับว่าข้อมูลไม่ตรงกันใช่ไหมฮะเราก็เลยถามกลับไปยังฝั่งของฝ่ายหญิงนะฮะคุณกมลทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เธอยืนยันว่าเธอจะเลี้ยงดูลูกเองนะฮะ แล้วเงิน ที่ เรียกร้องมาเดือนละหนึ่งหมื่นบาท เอามาดูแลลูกจริงๆเพราะตัวเธอก็ลำบากไม่มีงานทำ ส่วนเรื่องทำร้าย ร่างกายเอาละ ฝ่ายชาย ปฏิเสธไม่เป็นไร เธอบอกมันไม่มีหลักฐาน นะแต่ยืนยันว่าถูกทำร้ายจริงอยู่ที่ลูกแบบ ร้อย เปอร์เซ็นต์ครับผม เรื่องลูก ลูก วันนี้ผม ก็อยาก ลูกมาเลี้ยง วันนี้เลยก็ได้ ผมแบบ อยากเอาลูกมาเลี้ยงมาก
เอาเป็นว่าทั้งสองฝั่งตอนนี้ข้อมูลยังไม่ตรงกันนะครับและความต้องการก็ไม่ตรงกันด้วยนะฮะก็ทางฝ่ายหญิงเขาบอกเขาเขามีทนายความแล้วก็คงต้องให้พูดคุยกันต่อไป
ค่ะแต่ลูกชายน่ารักมากเหลือเกินสิบสองวันเองอะพี่อุ๋ยนะคะ
เอาละถ้าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่เข้าใจกันแล้วผมก็ผมก็คิดว่าไม่ควรฝืนนะสำหรับฝ่ายชายฝ่ายหญิง
ก็ต้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเด็กอะค่ะเด็กคือสำคัญที่สุดเลยอะ
คิดถึงเด็กเป็นสำคัญที่สุดนี่แหละ นะคะ